คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยมีกระแสข่าวลือออกมา
ว่านายสนทิลิ้มทองกุลเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตก

ขณะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำคลองเปรมนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของกรมราชธรรมออกมายืนยันค่ะว่าเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น

จากการตรวจสุขภาพภาพรวมยังถือว่าอาการปกติอยู่มีเพียงความเครียดเล็กน้อย
ซึ่งวันนี้เนี่ยลูกชายได้เดินทางไปเยี่ยมพ่อที่เรือนจำกลางคลองเปรมค่ะ
กรมราชธรรมได้ทำหนังสือชี้แจง
หลังมีกระแสข่าวว่านายสนทิลิ้มทองกุล
อดีตแก่นนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ที่ถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำคลองเปรม
เกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกกลางดึกที่ผ่านมา
ซึ่งบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ
นายสนทิสภาพร่างกายปกติไม่ได้เจ็บป่วยอะไร
แล้วก็ยังคงอยู่ภายในเรือนจำ
ส่วนสาเหตุที่มีการย้ายตัวนายสนทิ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ไปควบคุมตัวที่เรือนจำกลางคลองเปรมนั้น
นายธวัชชัยชัยวัฒน์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองเปรม
ชี้แจงว่าเป็นเพราะว่านายสนทิมีโทษจำคุก ยี่สิบ ปี
แต่เรือนจำพิเศษกรุงเทพสามารถควบคุมตัว
ผู้ต้องหาที่มีอายุโทษเพียงสิบห้าปีเท่านั้น
ก็เลยต้องย้ายนายสนทิไปอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมค่ะ
จากการสังเกตอาการล่าสุดนายสนทิมีอาการเครียดเล็กน้อย
ส่วนอาการโรคประจำตัวเกี่ยวกับความดัน

ถ้ามีอาการกำเริบหรือเจ็บป่วยในเรื่องไหน
ก็สามารถให้แพทย์ของเรือนจำเข้าไปดูแลอาการได้ทันที
ขณะเดียวกันนายจิตนาศลิ้มทองกุล
บุตรชายของนายสนทิพร้อมด้วยอดีตพนักงานคนสนิทอีก สองสาม คนนะคะ
ก็เดินทางไปติดต่อขอเยี่ยมตั้งแต่ช่วงเช้า
นายจิตนาศปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะนายจิตนาศได้เปิดใจ
หลังคุณพ่อถูกตัดสินจำคุกนะคะ
บอกว่าพ่อได้สั่งเอาไว้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
ขอให้ตั้งอยู่ในสติเข้มแข็งรักษาปณิธาน
ที่จะต่อสู้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และผลประโยชน์ของภาคประชาชนไว้
ตามกำลังความสามารถให้ดีที่สุด
แล้วก็ฝากถึงนางจันทิพย์ลิ้มทองกุลภรรยา
ที่ตอนนี้รักษาตัวด้วยโรคมะเร็งในห้องไอซียู
ซึ่งก็บอกว่าไม่เป็นไรตัวเองเป็นอะไรนั้นไม่เป็นไร
แต่ขอให้แม่เข้มแข็งเอาชนะโรคร้ายให้ได้
มีชีวิตอยู่สู้ให้ถึงวันที่จะได้ออกมาเจอกัน
นายจิตนาศบอกด้วยนะคะว่าการติดคุกของพ่อก็คือ
การได้เข้าไปปฏิบัติธรรมฝึกจิต
ขณะนี้คนที่จะมีชีวิตเปลี่ยนไปคือตัวเอง
เพราะว่าต้องรับภาระแทนอย่างเต็มตัว
พร้อมทั้งไม่ถือสาคนที่แสดงความคิดเห็นทับถมพ่อของตัวเอง
เพราะว่าพ่อมีทั้งคนรักมีทั้งคนเกลียดก็เป็นเรื่องธรรมดา
แต่ก็ได้แสดงเป็นตัวอย่างแล้วว่าไม่คิดจะหนี
และน้อมรับการพิจารณาคดีของศาล
ไม่เหมือนผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนที่พยายามหลบหนีคดีอยู่
ยังทำหน้าที่ต่อไปอย่างเข้มแข็ง
สนับสนุนผู้นำให้เดินหน้าปฏิรูปประเทศในด้านต่าง
พร้อมขอบคุณกำลังใจที่ส่งไปให้อย่างไม่ขาดสายค่ะ